กันต่อครับกับเรื่องของคดีฆาตกรรม
เจ๊แดงมันก็พลิกไปพลิกมา
สาวธอมที่ชื่อว่าน้อยหนาตอนแรกก็สารภาพ

แล้วถามว่าตอนแรกจะบอกทำไมว่าตัวเองเป็นคนทำอ๋อ
ให้คนร้ายตัวจริงตายใจ
จะได้มอบตัวโอ้โหโอ้โห
ตำรวจก็งงตึ๊บไปเลยคุณผู้ชม

หลังจากที่มันมีหลักฐานสำคัญออกมา

มันเล็กเหมือนรอยเท้าผู้หญิง

ซึ่งเป็นสาวธอมก็คือน้อยหนาไปสอบ

แต่ก็คงให้การวกไปวนมาเดี๋ยว

ทำให้ชุดสืบสวนหัวปั่นเลย
สุดท้ายน้อยหนาอ้างว่ากับตอนแรก
ที่ยอมรับไปเนี่ยเพราะว่าต้องการทำให้

แล้วใครคือคนร้ายตัวจริงอะ

ตำรวจก็ยังคงต้องหามีดหลักฐานสำคัญ

สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยตัวน้อยหนาไปก่อน

ขณะที่ลูกชายของเจ๊แดงชื่อว่าโอเว่น

เรื่องของมีดที่ใช้คาบแม่ตัวเองยังหาไม่เจอ

โอ้โหนี่นะคุณตำรวจหลังจากที่ตำรวจปล่อยตัวน้อยหนาไปนะ
ไม่มางานศพแม่ด้วยนะทั้งที่สนิทกันด้วยซ้ำไป
แต่ไปเห็นขี่รถจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน
แต่ความสัมพันธ์ที่หลายคนสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่าง
เจ๊แดงน้อยนาและดาบโจ้มันเป็นยังไง
ลึกกว่านั้นผมไม่ทราบนะส่วนตัวเชื่อว่าน้อยหนาเนี่ยถ้าเป็นน้อยหนาทำก็คงไม่ใช่น้อยหนาทำคนเดียวอาจจะมีคนอีก สองสาม คนร่วมกันก่อเหตุนะแล้วน้อยหนาไปเจอเข้า
แต่ก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นฝีมือใคร
แต่ครอบครัวยืนยันว่าจะจัดงานชาปนกิจศพของเจ๊แดง
ในเที่ยงของวันนี้แหละคุณผู้ชม

หวาดกลัวหวาดภาวะเพราะมันกังวลเรื่องความปลอดภัย
นะฮะก็มีการเพิ่มกำลังสายตรวจดูแลในหมู่บ้านกันไป
ชาวบ้านก็ไม่กล้าออกไปไหนเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
มันเป็นฆาตกรรมโหดเยี่ยมสะเทือนขวัญเหลือเกิน

อยากให้ตำรวจปิดคดีนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
ชาวบ้านจะได้มีความสบายอกสบายใจแล้ว

แต่ว่าเที่ยงนี้เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพเจ๊แดงแล้ว
นะครับ สุดท้ายหลักฐานไปไม่ถึง